คุณผู้ชมฮะนี่เรื่องของผู้ชายทำร้ายผู้หญิงนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนฮะโดดต่อยเบ้าตาของสาวเลย
เพราะว่าไปขยับรถจักรยานยนต์หลบนะฮะหลังจากไปดูคอนเสิร์ต
สุดท้ายนะคุณยอมรับผิดขอโทษฝ่ายหญิงนะครับ
แล้วก็ยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในฝ่ายหญิงเขาไม่ยอม
เอาไปดูคลิปกันหน่อยนะครับ

โอ้โหเนี่ยฮะโดนเข้ามาข่มขู่ถ่ายทำไมเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เพราะว่ามีการโต้เถียงกันระหว่างชายที่มีรูปร่างอ้วนใหญ่แบบนี้

จากนั้นนะฮะได้ใช้มือปัดไปที่โทรศัพท์ของฝ่ายหญิงที่ถ่ายคลิปไว้นะฮะ
โดยชายที่มีรูปร่างทวมพูดว่ามึงถ่ายไปเถอะ
แล้วตอนหลังก็บอกมึงถ่ายทำไมเนี่ยนะฮะ
สักพักหนึ่งก็ใช้มือฟาดมาที่ผู้ถ่ายคลิปนะครับ
ก่อนจะมีการโต้เถียงกันต่อนะฮะ
โดยผู้เสียหายหรือว่าหญิงสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็คือนางสาวกมลวันศรีสุวรรณหรือว่าอีฟ
คุณอีฟเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นคลิปสั้นแต่ว่าเรื่องราวมันยาวฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ที่ผ่านมาเวลาสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ซึ่งในวันดังกล่าวมีการจัดคอนเสิร์ตนะฮะ
เขามาเล่นกันที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันที่สระบุรี

และเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถ

ขณะที่เธอเองกำลังจะมาเอารถกับแฟนเพื่อจะกลับบ้าน
ซึ่งจักรยานยนต์ของเธอเองจอดอยู่ด้านใน
โดยมีรถจอดซ้อนขวางเต็มไปหมด
เธอก็ได้ขยับรถจักรยานยนต์ของชายรูปร่างทวมคนนี้

ชายร่างทวมคนนี้เดินมาเห็นถามว่าทำไมต้องมาขยับรถ
นี่พูดแบบนี้พูดด้วยถ้อยคำไม่สุภาพนะครับ
ซึ่งแฟนนุ่มของเธอก็ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้ว
ขอโทษพี่ผมต้องขยับเนี่ยเพราะผมจะเอารถออกกันเนี่ย
ส่วนเธอเองก็ตอบไปว่ารถพี่มันขวางอยู่ค่ะ
จะขยับก็เพื่อจะนำรถออกค่ะ
แต่ทีนี้ผู้ชายร่างทวมก็ด่าก็ใส่เป็นชุดเลยคุณ

แหมแตะรถเขานิดเดียวแตะไม่ได้เลยหรือไง

ทีนี้ฝ่ายหญิงก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้กับ

แต่ว่าชายร่างทวมเดินมาถาม
ตอนแรกก็บอกถ่ายไปเถอะตอนหลังก็บอกถ่ายทำไม
แล้วก็ทำร้ายตัวเธอด้วยนะครับ
อันหนึ่งที่ว่า
คนที่เป็นคู่กรณีหนูที่ว่าต่อยหนู

เขาก็เลยบอกหนูว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย
เขาไม่รู้ด้วยว่าเขาต่อยหนู
จริงหนูก็เลยบอกว่าก็ตามคลิปเลยค่ะ

แล้วถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวให้ตำรวจโทรหาอีกทีหนึ่ง

แล้วแฟนหนูยกมือขอโทษเขาแล้วอะ

มันไม่ใช่แบบว่าคุณก็ยังไม่จบ
คุณก็ยังจะแบบว่าจนมันเป็นเรื่องเป็นราวอะ
เออนะฮะแม่แค่ไปขยับรถของเขา

ทีนี้ครับชายคู่กรณีคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ย

ก็คือนายรัตนการหรือว่าเกมอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานส่งพัสดุแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ทีนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็ติดต่อไปหา

เขายอมรับนะว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงจริงนะ
เพราะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยมาขยับรถของเขานะครับ
ก็เลยบอกน้องที่มาด้วยให้ช่วยขยับให้
แต่ทีนี้ฮะพูดไม่เพราะ
ว่าอาจจะทำให้ผู้หญิงคู่กรณีเข้าใจผิด

คุณเกมบอกว่าที่ผมพูดเนี่ย

ที่พูดไม่พอมึงไปขยับให้หน่อยอะไรอย่างนี้
ผู้หญิงเขาอาจจะเข้าใจผิดที่ว่าไปด่าเขา
มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นฟังเสียงเขาอธิบายฮะ

ก็ผิดผิดจริงแหละเพราะว่าไปทำร้ายผู้หญิงนะครับ
อืมแล้วเราจะมาขอโทษขอโพยอะไรเขาบ้างไหม หรือยังไงรัตนการ

ตรงนี้ผมผมว่าผิดนะครับเพราะว่าไปต่อยเขานะครับ
อืมอืมอืมอืมอยากจะขอโทษอะไรเขาไหมเอ่ย
นี่ผมโทรไปขอโทษเขาเรียบร้อยแล้วที่แบบที่ทำไป
อืมแล้วเขาว่าไงพี่ผู้หญิงว่าไงครับ

บอกว่าเป็นไปตามกฎหมายนะครับ
เขาบอกให้ไปตามกฎหมายนะเพราะจริงแล้วเนี่ยเกมเนี่ยฮะ

เขาก็เลยตอนเช้าไปโรงพัก
ไปโรงพักเองเลยแสดงตัวเลยว่าเขาเป็นคนทำร้ายผู้หญิง
ในคลิปนะฮะแล้วก็ตำรวจบอกว่าอ้าว
งั้นจะเชิญทั้งสองฝ่ายมาคุยกันที่โรงพักนี่แหละ

ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
เพราะฝ่ายหญิงโดนทำร้ายร่างกายนะฮะ
ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะ